แต่ว่าข่าวแรกนี้ไม่ค่อยสดใสเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่แชร์กันมากบนโลกออนไลน์

ถ้าไม่ได้เปลี่ยนช่องไปไหนเห็น แล้วนะคะ ใช่ครับ
เป็นภาพของชายหนุ่มคนนึงนะคะ
เหตุเกิดที่ชนบุรีค่ะ
กำลังขับรถออกจากเทศบาลนาป่านะคะ
ผ่านด่านมาแล้วจู่ๆถูกเจ้าหน้าที่อาสาเนี่ย
ยิงเป็นกระสุนปืนยางใส่นะคะ

คนก็สงสัยอุ๊ยแบบนี้ได้ด้วยหรือ

นี่คือสภาพบาดแผลที่แขนของชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายนะคะ
หญิงสาวรายหนึ่งเขาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ก็คือเป็นแฟนสาวของหนุ่มคนนี้แหละ

ใช้ปืนกระสุนยางยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บ
ทั้งที่เพิ่งผ่านการตรวจค้นที่ด่านตรวจตรงเทศบาลนาป่า
ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะก็มีการเจรจากัน
โดยทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้กล่าวขอโทษ
พร้อมกับให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ

ใช่แล้วเป็นแผลไปแล้วมาแชร์ลง

แฟนเพจชื่อดังหลากหลายแห่งนะคะแชร์โพสต์นี้
แล้วก็เล่ารายละเอียดถึงเหตุการณ์ค่ะ
บอกว่าเหตุเกิดเมื่อคืนวันพุธ
หลังจากแฟนนุ่มของเธอเนี่ยขับรถผ่านด่านตรวจ

จู่กลุ่มชายชุดดำประมาณสิบคน
วิ่งกรูกันออกมาค่ะ แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่บริเวณท่อนแขนของแฟนหนุ่ม ครับ
เขาก็เลยหยุดรถจากนั้นก็โดนล็อกตัวค่ะ
ชายชุดดำถามขึ้นว่าหนีทำไม

พร้อมแสดงหลักฐานการตรวจที่ด่านว่าผ่านมาแล้วตรวจเรียบร้อย
พูดคุยกันสักพักเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้กลับบอกว่า

แล้วก็ขอโทษด้วยปล่อยตัวกลับบ้าน
แต่ยังแน่นอนแผลมันไม่หายไป

ผู้คนอ่านข้อความนี้นะคะต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็บอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ดำเนินคดีกับ
คนกลุ่มนี้ที่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานต้นสังกัดค่ะ
จัดการกับคนกลุ่มนี้อย่างเด็ดขาด
เพื่อป้องกันไม่ให้ไปทำกับคนอื่นอีกค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ ติดต่อไปยังผู้โพสต์

เป็นช่วงที่แฟนกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับจากเลิกงาน
แล้วก็เจอกับด่านตรวจปัสสาวะ
ตรวจเสร็จเรียบร้อยก็ขี่รถออกมาประมาณ สองร้อย เมตร
แต่จู่ก็มีนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ดักซุ่มอยู่ข้างหน้าออกมายิง

ซึ่งจริงเจ้าหน้าที่ยิงผิดคนขอโทษ
แล้วก็ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
แฟนของตนก็เข้าไปเคลียร์ที่ว่าการอำเภอของชนบุรีอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะ
รวมถึงบอกว่าอยากให้เรื่องจบลงเพียงเท่านี้
ส่วนแผลบาดเจ็บที่ถูกยิงเนี่ย
เนื่องจากเป็นกระสุนลูกยางจึงไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
แต่ก็เห็นเป็นรอยปุ่มอยู่เหมือนกัน

ใช่คือต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงที่เป็นกระสุนยาง
คือมีปืนในมือยังไงก็ต้องคิดเยอะมากเลยจริง

ก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็ตั้งด่านแล้ว
เจ้าหน้าที่อาสาก็จะตั้งด่านอีกหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นการซ้อนการทำงานกันอย่างไร

อันนี้เหตุเกิดที่แถวเทศบาลนาป่าจังหวัดชนบุรีนะ

เราก็คงต้องติดตามประเด็นนี้กันอย่างต่อเนื่องด้วย
ติดตามต่อแต่ว่าฝ่ายผู้เสียหายเขาไม่เอาความอะไร